คุณผู้ชมไม่น่าเชื่อนะคะน้ำเมาหรือเหล้าเนี่ย
ทำให้พ่อกับลูกเกือบฆ่ากันตายค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ขอนแก่นนะคะ
พ่อ กินเหล้ามา ลูกก็เมามาจากข้างนอก
มาเจอกันที่บ้านตรงห้องครัวโต๊ะกินข้าว
พ่อก็สั่งสอนบอกเออหัดช่วยงานโม่งงานบ้านซะบ้าง
ลูกก็หงุดหงิดเถียงกันไปเถียงกันมา
พ่อไม่พอใจคว้าอิโต้ฟันคอลูกเลยค่ะ

เพราะดีที่ไม่ถึงตายแต่ก็สาหัสนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังครัวที่บ้านหลังหนึ่ง
อำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นสามทุ่มเมื่อวานนี้ค่ะ
ตำรวจสพภูเวียงพร้อมกับทีมกู้ภัยมูลนิธิสว่างขอนแก่น
สามัคคีอุทิศจุดภูเวียงลงพื้นที่ไปเจอสภาพนี้เลยค่ะ
นี่คือนายวัฒนาอายุยี่สิบเก้าปีนะคะ
อิโต้ฟันเข้าคอเกือบถึงไทยทอย
แผลยาวสิบเซนติเมตรอะค่ะ
คนก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนและไม่ได้หนีไปไหนด้วย

เจ้าหน้าที่ก็รีบนำตัวเขาส่งโรงพยาบาลชุมแพรก่อน
เราส่งพิติกิติศักดิ์ลงพื้นที่ไปคุยกับพ่อ
ที่เป็นมือมีดมือฟันลูกชายหน่อยนะคะ
พ่อบอกว่าผมฟันลูกเองอะ

เมื่อคืนนี้สองทุ่มผมกลับมาจากที่ทำงาน
ก็เห็นลูกชายนั่งอยู่ที่โต๊ะกินข้าวก็เดินไปบ่นตามภาษาพ่อลูกอะนะบอกเออไม่ช่
ทำงานบ้านอะไรเลยนะ ลูกชายเกิดไม่พอใจ ลุกขึ้นแล้วเคลี้ยงถุงกับข้าวลงพื้นแล้วอาละวาดเตะข้าวของในบ้าน
ผมเห็นแบบนั้นผมโกรธจริง
คือเหมือนสติมันขาดผึงเลยอะ ครับ

แล้วก็ฟันใส่คอลูกจนลูกล้มลง
วินาทีที่เห็นลูกล้มลงไปนั่นแหละ

เมียนี่ตะโกนด่าผมเลยนะบอกทำอะไรอะจะฆ่าลูกเหรอ
แล้วเพื่อนบ้านก็แจ้งผู้ใหญ่บ้านแจ้งตำรวจมาตรวจสอบ

ผมยอมรับเลยจริงว่าผมโมโหลูกมาก
แต่พอได้สติก็สงสาร
ครับคนนั้นแต่ว่ามาเห็ดแบบใส่หนึ่งเลย แบบขึ้นกับมองเลยนะ ครับเลยศูนย์เลยใจหายเลยแหละ เลยศูนย์นะ แล้วแล้วตอนที่เราเราเข้าไปไปไปหาเข้าไปหาลูกเนี่ยตอนไปฟันนี่ลูกพูดอะไรไหมพ่อ บ่ก็บ่บ่พูดบ่หยังเลย อืมลูกลูกแล้วปกติลูกเราเป็นไงพ่อ ทำงานทำการไหม มันก็ มันช่วงนี้ก็บ่ได้
งานครับ เพราะว่ามันเป็นเดือนกว่าแล้ว เลี้ยงควาย เดือนกว่าแล้วบ่ได้ทำงานครับอยู่แต่บ้านนอนนอนนอนนะ อยู่แต่บ้านเนาะแล้วแล้วเขากินเหล้าไหมเมื่อวาน เมาไหม เฮ็ดเพราะว่าผมก็บ่ได้
ทีนี้จังหวะที่พี่ตินั่งสัมภาษณ์
พ่อของคนเจ็บซึ่งก็คือคนก่อเหตุนะคะ

อยู่มีรถเก๋งสีแดงขับมาจอดหน้าบ้าน
แล้วมีคนลงจากรถมาอาการนี่คือกระฟัดกระเฟียดไม่พอใจเลย
ลงมาเสร็จปุ๊บเรียกผู้ก่อเหตุบอกเฮ้ยมานี่สิ
แล้วตะคอกไล่พิตินักข่าวของเราอะค่ะ
ซึ่งผู้ก่อเหตุก็คุยกับผู้ชายคนที่มากับรถเก่งสีแดงเนี่ยอยู่แป๊บหนึ่ง
แล้วก็เดินกลับมาบอกกับพี่ติว่าไงรู้ไหมคะ

บอกอ๋อคนนี้เขาเป็นตำรวจ
เขามาบอกผมมาเตือนผมบอกว่าอย่าไปให้สัมภาษณ์

พี่ติงงเลยพี่ติงงมาก
แล้วก็ตรวจสอบดูว่าเขาใส่เสื้ออะไรมา

สกรีนข้อความด้านข้างด้านหลัง
เขียนบอกว่าสพภูเวียง

เพราะลักษณะเขาก็ตัดผมเกลียนคล้ายตำรวจด้วย

เลยไปถามผู้กำกับการสพภูเวียง
ผู้กำกับบอกว่าอ๋อเขาไม่ได้เป็นตำรวจ
เป็นตำรวจแบบอาสาตำรวจบ้าน
และที่ผ่านมาเนี่ยผมผู้อำกับสพภูเวียงเนี่ย
เคยเรียกมาตักเตือนเรื่องพฤติกรรมไม่เหมาะสมไปครั้งหนึ่งแล้ว

เอ๊ะทำไมถ้าพ่อให้สัมภาษณ์แล้วจะติดคุก
เอ้า ตกลงเรื่องราวเนี่ย
เมาไม่เมามันเกิดตรงตามที่พ่อเล่าจริงไหม

คุณอัครพลอาสากู้ภัยมูลนิธิสว่างขอนแก่นสามัคคีอุทิศจุดภูเวียงค่ะ
เพราะเป็นคนที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบและช่วยเหลือคนเจ็บ

ตอนที่ไปถึงเนี่ยคนเจ็บก็นอนเจ็บ
พ่อเองที่เป็นคนก่อเหตุก็ไม่ได้หนีไปไหน

แล้วก็เดินมานั่งที่โต๊ะกินข้าวจุดเกิดเหตุ

ไม่ใช่หนึ่งแต่สองครั้งค่ะ แสดงว่าต่างคนก็คือต่างเมา อืม บันดาลโทสะแล้วแล้วตอนนั้นพ่อเนี่ยพอเราไปถึงเอ่อเจอแต่พ่อเนี่ยพ่อมีอาการเหมือนว่า ตื่นเต้นตกใจหรือว่าอะไรไหมจะหนงจะหนีหรือว่าอะไร ใช่ครับ ไม่ครับคือพอไปถึงพ่อก็อยู่ในสภาพปก
จาพอแบบแบบลิ้นพันกันไหมอะไรแบบนี้ไม่ครับเหมือนรู้เรื่องครับอ๋อเหมือนรู้เรื่อง

ก็เจอภรรยาคนก่อเหตุแล้วก็แม่คนเจ็บอะนะ

และลูกชายก็ไม่ได้ถือโทษโกรธเคืองอะไร

และไม่ขอแจ้งความด้วยค่ะ